มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกที่ผ่านมาแถวแยกคลองตันเนี่ยนะคะ
รถติดยาวเลยแล้วหลายคนก็ตกใจกันตรงเชิงสะพานคลองตัน
เพราะว่ามันมีเหตุที่เป็นเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อ
คือจริงเขาไม่ได้ขับมาเร็วนะขับมาประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าฝนตกถนนลื่น ทีนี้ก็เลยเสียหลัก อ่าใช่ครับ
ประกายไฟมาเสียงระเบิดดังสนั่นเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ

เสาไฟล้มหมดเลยเขาบอกโอ้โหไฟดับเลย
ชาวบ้านออกมาดูบอกไฟมันดับนะฮะ ค่ะเนี่ยแล้วเสาไฟฟ้าก็ล้มหกต้นนะคะ
ตรงจุดนี้คือถนนปรีดีพนมยงค์ก่อนจะมาถึงแยกคลองตันเขตสวนหลวงนั่นแหละ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็แชร์ลงในเฟซบุ๊ก
ทีนี้ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
อันนี้เป็นกล้องที่จากหน้ารถคันที่ขับตามมาคุณผู้ชมเห็นคันข้างหน้าไหม
โอ้โห เนี่ยรถพ่วงเนี่ยคือขับลงมาจากสะพาน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาไปเสียหลักค่ะถนนลื่นมันก็ไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วดูสิเสาไฟฟ้านี่ค่อยหักโค้นลงมาแล้วประกายไฟนี่ต่อเนื่องเลยนะคะ

ใช่ดึงเสาต้นอื่นตามมาด้วยแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
เสียงระเบิดมันดังแบบคนแถวนั้นนี่บอกว่าสามรอบนี่ที่ได้ยินชัด
แล้วไฟฟ้าในจุดโดยรอบรัศมีประมาณ ห้าสิบ เมตรนี่ดับสนิทนะคะ
แล้วดูเสาไฟที่มันล้มลงมาสิคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

น่ากลัวมันไปขวางเลนการจราจรทุกช่องทางเลยค่ะ
ทีนี้คนขับรถพ่วงคือนายชาวลิตอยู่เย็นอายุสามสิบเก้าปีเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเนี่ยนะขับรถบรรทุกหินมาจากอ้อมน้อยที่สมุทรสาคร
จะไปส่งแถวสะพานสูงทีนี้ตอนที่ขับมาเนี่ยฝนมันตก
แล้วทางตรงนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้แถวคลองตันจะ รู้ดีมันเป็นทางโค้งลงสะพานครับ

แล้วท้ายรถบรรทุกก็เลยไปฟาดกับเสาไฟฟ้า
จนมันเหมือนกับว่าพอฟาดต้นนึงแล้วมันก็เกี่ยวเกี่ยวต่อกัน

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทำให้รถยนต์แล้วก็รถกระบะที่วิ่งมาตามหลังเนี่ย
ก็พลอยเสียหายไปด้วยสองคัน
มีรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันที่เสียหาย
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนคลองตันเนี่ยนะต้องปิดการจราจรบริเวณแยกคลองตันชั่วคราวเลย
ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาต้องเคลียร์ก่อน
แล้วก็ต้องจัดการเรื่องเสาไฟฟ้าที่มันล้มขวางถนน
รวมถึงเรื่องการจ่ายไฟด้วย
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เช็คไป
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสนคลองตัน
ก็ทราบว่าตอนนี้การจราจรเปิดได้ตามปกติแล้ว
แต่มันก็ยังมีเรื่องช่องทางหนึ่งช่องทางเนี่ย
คือรถของการไฟฟ้านครหลวงเขาจอดก่อน
จอดเพื่อที่จะซ่อมแซมเสาไฟฟ้า
ไปเก็บเป็นโอ้โหซากปรักหักพังเลยนะ
เสาฟงเสาไฟป้ายโฆษณาป้ายทางหักหมดเลย

เสาไฟฟ้ามันถือว่าเป็นทรัพย์สินของราชการ
ต้นนึงเนี่ยมันเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงด้วย
ราคามันอยู่ที่สี่ล้านบาทต่อต้นนะ
แล้วนี่หกต้นอะหกสี่ยี่สิบสี่ล้านอะ อืม

ไปดูอีกเหตุหนึ่งฮะ
เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นอันนี้อะไรฮะ